แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร ครับ เราเราตกใจไหมที่อยู่ๆโดนจับ ก็จริง
เราก็บริสุทธิ์ใจทุกอย่าง

กำลังแยกย้ายกลับบ้าน ได้ชี้แจงยังไงกับทางเจ้าหน้าที่ไปบ้างไหมครับ อ่ายังยังยังกำลังรอให้การอยู่
ตอนนี้ครับผมก็ก็เบื้องต้นก็ให้การ
ปฏิเสธไป ครับ ชุดจับกุมบอกว่าเรารวมกลุ่มกันซิ่งหนีด้วยครับ ตรงนี้นี่จริงเท็จยังไงครับ อ่าไม่จริงครับไม่จริงครับ
ก็คือว่ากำลังแยกย้ายกันเดินทางกลับบ้านครับ ฮะ ตัวนี้ที่เขาแจ้งข้อหาไป
ของข้อหาเนี่ยครับเราเรายอมรับสารภาพข้อหาไหนบ้างหรือเปล่าครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยคือเราเราผิดจริงที่ไปวิ่งในช่องทางใต้ทางด่วนครับ
แต่ในส่วนของพลกรเนี่ยเราไม่ได้มีการรวมกลุ่มหรือว่าสร้างความวุ่นวายอะไรนะครับ
เราเพียงแต่ว่าเราไปรับประทานอาหารกินข้าวกันมาแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านแค่นั้นเอง
คือเส้นทางที่ที่ถูกจับกุมค่ะ ทั้งหมดเจ็ดคน ครับ
ของการดำเนินคดีตัวคุณเบนซ์กับกับพวกทั้งหมดนี้คือต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีในข้อหาอะไรยังไงบ้างครับ ครับคือทาง
สน.วิภาวดีนะครับทางกอง
การตำรวจจราจรเนี่ย เขาจับกลุ่มผู้ต้องหา
ทั้งแปดคนนะครับมาส่งที่สน.ทุ่งสองห้อง

ผู้ต้องหาแปดคนเนี่ยกระทำผิด

แล้วก็มีเรื่องการขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

นะครับ อันนี้คือมีการแจ้งข้อกล่าวหาสองข้อหานี้ใช่ไหมครับ
จริงแล้วพื้นที่บนถนนวิภาวดีรังสิต

ก็เป็นของสนวิภาวดี

แต่ คดีนี้เนื่องจากมีความผิด

จะส่งไปทางสนทุ่งสองห้องครับ

ก็คือให้การปฏิเสธว่าตามตามแต่ละคนว่าเขาขับมาปก

นะครับว่าเขาเป็นผู้ซ้อนนะครับ เด็กคนนี้เป็นผู้ซ้อน
ตอนนี้เราก็นำผู้ต้องหาไปไต่สวนการจับส่งศาลเด็กไปแล้วครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องถามผู้จับกุมครับในเบื้องต้นนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวน
อยู่ครับรายละเอียดกำลังอยู่ระหว่างสอบสวน
ต้องไปถามคณะผู้จับกลุ่มซึ่งเขาเป็นผู้ ติดตามและก็จับกลุ่มผู้ต้องหาคดีนี้ครับครับ
ถ้าสอบสวนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะพิจารณาครับเรื่องการประกันตัวครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของการสอบสวนนะครับ
นี่ก็พนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างไล่สอบปากคำแต่ละคนครับ
เดี๋ยวถ้าใครจะประกันตัวก็ยื่นเข้ามาครับไม่มีปัญหาครับ
ก็ถ้าไม่มีการประกันตัวก็พรุ่งนี้ครับผู้ต้องหาเจ็ดคนนะครับที่เป็นผู้ใหญ่

ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ